กลับมาติดตามข่าวกันต่อก็ต้องไปที่สภากันหน่อยละ

สำหรับการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่าย

ก็วงเงิน สามล้านหนึ่งแสนล้านบาทเป็นการพิจารณาวาระแรก
จะลงมติรับหรือไม่รับ

โดยประธานวิบฝ่ายค้านายสุธินคลังแสงนะครับ
ก็บอกว่ามติของพักร่วมฝ่ายค้านเนี่ย
ยังยืนยันจุดเดิมก็คือไม่รับร่างพรบ.
เนื่องจากรัฐบาลยังชี้แจงการใช้งบไม่ได้
ฝ่ายค้านยังติดใจการเปรียบเทียบงบประมาณ
ระหว่างงบของกระทรวงสาธารณสุขกับงบของกระทรวงกลาโหมครับ
แต่การซื้อวัคซีนจะช่วยรักษาชีวิตมนุษย์
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกด้วยนะครับ
และขอให้พักภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
แล้วก็ถามว่านายชาดาเนี่ยไทยเศษเนี่ยนะครับ
กลับบ้านเราหรือเปล่าก็ยังคงชวนนะ
แต่ว่าบ่ายโมงทางภูมิใจไทยเขาจะมีการประชุมกัน
ว่าจะลงมติรับร่างพรบงบอย่างไร
ให้คุณผู้ชมชมการเมืองไปด้วยแล้วก็ดูจอเล็ก
หน้าจอไทยรัฐทีวีของเราด้วยหน้าข่าวของเราด้วยนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศที่สนปทุมวัน
คือหลังจากที่ไปทำเรื่องลงบันทึกประจำวันที่สนปทุมวันแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยลุงพลก็จะขึ้นเครื่องที่กองบินตำรวจไปมุกดาหาร
เราก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมกันเลย
ตำรวจจะควบคุมตัวไปนะฮะไปส่งเจ้าของพื้นที่
คือสพกกตูมที่จังหวัดมุกดาหาร
หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าต้องส่งสาร

สารจะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว
เราเจาะช่องบรรยากาศสดไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปด้วยนะครับ

ส่วนเหตุการณ์ที่ผู้ติดตามของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสากรมีปัญหากับตำรวจสภา
คือตำรวจสภาได้ขอให้ผู้ติดตามคนนี้
ขึ้นลิฟต์คนละทางกับลิฟต์ของสอสอ
เพื่อควบคุมให้มีการแพร่เชื้อโควิด๑๙
เป็นมาตรการในการป้องกันจนเกิดปัญหากันนั้นนะครับ
นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดร

เจ้าหน้าที่อาคารรัฐสภาได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
และเต็มที่ที่สุดได้บอกกับรัฐมนตรีและผู้ติดตาม
ว่าเป็นคำสั่งของประธานสภาของนายชวนนะฮะ

ไม่ให้เกิดการติดเชื้อในอาคารรัฐสภา
ก็ต้องปฏิบัติกันโดยที่ไม่มีข้อยกเว้น
แม้ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือแม้จะเป็นสสก็ตามนะครับ เขาก็บอกทางฝ่าย ผู้ติดตามนะว่าและบอกรัฐมนตรีด้วยว่า เขาปฏิบัติตามที่ประธานสภาสั่ง ครับผม
คุณชวนหลีกภัยก็บอกว่าตอนนี้ทราบแล้วล่ะว่า
เพื่อนร่วมงานของตำรวจสภาคนดังกล่าวก็
ได้แนะนำให้ขอโทษรัฐมนตรีและผู้ติดตามแล้วนะฮะ

ก็ยืนยันว่าเขาเองไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ
ทีนี้ได้มีการมอบหมายให้ทางเลขาสภาผู้แทนรัศดร
สอบสวนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานด้วยนะฮะ
เพราะว่าถ้าสอสอหรือคนติดตามสอสอ
ทำแบบนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นที่ถูกกล่าวขวัญจากประชาชนอีกนะครับ